รอกินเจกันแน่นมากเพราะอย่างที่ชาวบอกว่าเมนูต่างมันถูกรังสรรค์ออกมา

ใช่ พรุ่งนี้ล้างท้องสิบสี่ครับสิบห้าวันอาทิตย์ก็เริ่มทานกันแล้วพรุ่งนี้
แต่คนกังวลบอกว่าแล้ววัตถุดิบจะขึ้นไหม
เวลามีหน้าเทศกาลอะไรขึ้นทุกทีเลย
เป็นหน้าที่ของคนนี้เลยนะคะอธิบดีกรมการค้าภายในคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมก็บอกว่า
ทางกรมเนี่ยติดตามสถานการณ์ราคาอยู่นะ เพื่อป้องกันการฉวยโอกาสไม่ให้ เอาเปรียบผู้บริโภคอืม
เท่าที่ตรวจสอบดูเนี่ย ราคาวัตถุดิบประกอบอาหารเจส่วนใหญ่จะทรงตัวค่ะ
เพราะว่าร้านค้าก็ยืนยันว่าจะพยายามไม่ปรับราคาขึ้นจะตรึงราคาไว้
แต่โปรตีนเกษตรที่ผลิตมาจากถั่วเหลืองเนี่ยราคามันสูงขึ้นเล็ก น้อยตามต้นทุนมันขึ้นอยู่แล้วอ่า
วัตถุดิบอื่นอย่างเห็ดหอมราคาทรงตัวนะคะเบอร์ใหญ่อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
เบอร์กลาง สามร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็เบอร์เล็ก สามร้อยสามสิบห้า บาท
ผักสดถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยราคาถือว่าถูกลงด้วยซ้ำ
แต่อาจจะมีบางรายการถ้าเทียบกับสัปดาห์ก่อนจะแพงขึ้น
เพราะว่าปัจจัยคือฝนตก เช่นผักบุ้งผักบุ้งในต้นล้ม ฝนมันตก
คะน้าก็มีความอ่อนไหวเรื่องใบแล้วก็รา
ราคาทั่วประเทศเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม
แต่ปีที่แล้วเนี่ย สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด บาทเลย
ถั่วฝักยาว สี่สิบสอง บาทนะคะ ปีที่แล้วอยู่ ห้าสิบ บาท
ทางกรมเองก็บอกว่ามีการจัดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าในตลาดสด
แล้วก็ร้านค้าที่จำหน่ายวัตถุดิบอาหารเจ ผักสด
เพื่อกำกับดูแลการจำหน่ายแล้วก็ให้ปฏิบัติตามกฎหมาย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการติดป้ายแสดงราคา

ถ้าใครไปเจอพฤติกรรมการค้าที่ไม่เป็นธรรมขึ้นราคาเวอร์เกิน
ไม่ต้องไปตีกับเขานะคะไม่ต้องไปตีกับเจ้าของร้าน

เดี๋ยวให้กรมการค้าภายในเขาไปจัดการเอา
อ่า หนึ่งห้าหกเก้านะคะ สายด่วนนะ

พี่มดดำเขาไม่ได้เรียกศพนะเขาเรียกซาก

ให้เรารู้สึกว่าเราเราทำความสะอาดลำไส้เราสักปีละครั้ง
ภูเก็ตแกงถุงละหนึ่งร้อยขั้นต่ำ

เนี่ยเขามาเขาก็จะซื้ออาหารแบบอาหารเจมา

รู้สึกว่าทำไมมันอร่อยกว่ากรุงเทพวะ

เพราะมีพวกหมอเจนอยู่บ้างเลยอร่อย

นะ บางคนบอกว่ากิน เจ แล้วกลัวอ้วน มีหมอ เจกับเคสอยู่ เออ
อย่างนี้มันจะต้องเป็น plant-based plant-based แพงกว่าเนื้อสัตว์อีก

อืมเขาบอกบางคนก็กินมังสวิรัติอยู่แล้วแล้วก็ดีใจมากเลย
ช่วงเทศกาลกินเจนี่คือหาของกินได้ง่าย